สถานทูตประจำประเทศไทยค่ะชวนเที่ยวชมสินค้าจากรอบโลกเลยนะคะ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี โดยมีการจัดงานฉลองเทศกาลวันแม่
ด้วยการชวน ยี่สิบ สถานทูตประจำประเทศไทยนำผลิตภัณฑ์และสินค้าคุณภาพมาออกร้านจำหน่าย
นางสาวรสิสาจินนาตัวแทนจากสถานทูตฝรั่งเศสกล่าวว่า
งานนี้จะมีสินค้าหลากหลายจากทั่วทุกมุมโลกเป็นสินค้าตัวแทนจากสถานทูตต่างๆมาจัดจำหน่ายราคาพิเศษ
พร้อมเลือกซื้อผ้าไทยของดีเมืองปทุมธานี จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีและอีกมากมาย
ให้ลูกได้ซื้อเป็นของขวัญให้คุณแม่เนื่องในวันพิเศษ
รวมถึงเข้าชมสินค้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนจากสถานทูตต่างๆในการมาจัดงานครั้งนี้